การเกิดขึ้นในกรุงเทพก็เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายนะฮะ
มีผู้ชายกลุ่มนึงเขาก็นั่งกินเหล้ากันในวงเล่ากันอยู่

มีกลุ่มหนึ่งไปลวนลามลูกสาว
เขาก็เลยแบบโมโหสองพี่น้องนี้เอาเขาเรียกว่าอะไรอะคือก็ตามไปไล่ฟันนะคุณผู้ชม

ไปดูนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวพื้นที่ของบางนาคุณผู้ชม
ตำรวจนครบานบางนาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในซอยลาซาน สี่สิบสอง เขตบางนากรุงเทพมหานคร
นี่พอไปถึงก็พบศพมีผู้ตายหนึ่งคนนายปรีชาไหมทองอายุสามสิบสี่ปี
ถูกฟันนะฮะถูกแทงเข้าที่ไทยทอยคุณผู้ชมโอ้โห
แล้วก็ลำตัวหลายนัดอ่าหลายแผลเหมือนกันนะฮะนอกจากนี้ยังมีชายที่บาดเจ็บอีกหนึ่ง
คนก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตำรวจสอบปากคำพยานแวดล้อมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็พยานบอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครนายชาตรีหรือว่าไนกี้
นายชาตรีทองจันทร์อายุสามสิบสามปี

อาศัยอยู่บ้านพักห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร

นั่งรออยู่นั่งรอให้ตำรวจไปจับกลุ่ม
พร้อมกับของกลางก็คือมีดที่ใช้ฟันผู้ตายนะครับ
สองคนเขาว่ายังไงนะฮะสองคนนี้เขาสารภาพว่าเขาทำ
ก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มผู้ตายไปลวนลามลูกสาวของของเขาก่อน อืม
จนทำให้เกิดความโมโห เมื่อเห็นว่ากลุ่มผู้ตายจับกลุ่มนั่งกินเหล้ากันอยู่
ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็เห็นแล้วนะโมโหกลับไปเอามีดที่บ้าน
พอสักพักหนึ่งวิ่งไปลงมือนะฮะก็เอามีดไปฟันทำให้นายปรีชาเสียชีวิต
และเพื่อนของนายปรีชาก็บาดเจ็บเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะฮะ
สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ